วันนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
สมุทรสาครมีอุบัติเหตุรถยนต์คันหนึ่งพุ่งชนผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินข้ามถนนนะครับ
ทำให้ร่างตกกระเด็นลงมากระแทกกับหน้ารถกระบะที่ขับตามหลังมาแล้วก็ถูกทับจนเสียชีวิต
ส่วนรถยนต์คู่กรณีคันก่อเหตุนั้นหลบหนีไปนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุบนถนนพระรามสองช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสอง
ในพื้นที่ตะบนบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

พบรถกระบะอิซูซูดีแม็กสีขาวติดโครงหลังคาจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยุบ
หม้อน้ำแตกกระจกมีรอยแตกร้าว
ใต้ท้องรถพบนายสาคอนจันศรีอายุ ห้าสิบสี่ ปีชาวศรีสะเกษถูกทับเสียชีวิต
สภาพศพขาหักทั้งสองข้างและมีบาดแผลตามร่างกาย
จึงใช้รถยกเพื่อนำร่างออกมา
ตำรวจสอบสวนนายไพโรธบัวฝรั่งอายุ ห้าสิบสาม ปีคนขับรถกระบะระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถอยู่ในช่องทางขวาสุด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเบนท์ที่ขับอยู่ด้านหน้าพุ่งชนนายสาคอน

ร่างกระเด็นลอยตกลงมากระแทกกับกระจกหน้ารถ
แล้วหล่นลงพื้นถนนถูกทับเสียชีวิต
ส่วนรถเบ้นคันก่อเหตุได้ขับหลบหนีไป
หน้ารถผมผมเห็นแล้วมันมันมันไม่ทันแล้ว

มากระแทกปึ้งผมตกใจเบรกอืม
เบรกปุ๊บแรงปะทะมันก็เลยหยุดไปทางนู้น
ยางดำนู่นอะมันก็

นางแพงจันศรีอายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยาของผู้เสียชีวิต

ทันทีที่เห็นศพของสามีก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
พร้อมกับบอกว่าผู้เสียชีวิตชอบออกมาหาปลาตามแหล่งน้ำต่าง
ซึ่งก่อนเกิดเหตุกำลังออกไปวางตะข่ายดักปลา
แต่ก็ถูกรถชนจนเสียชีวิต
ตำรวจได้วิทยุสกัดจับรถเบนท์ตามที่คนขับรถกระบะให้ปากคำ
คาดว่าน่าจะมุ่งหน้าหลบหนีไปทางจังหวัดสมุทรสงคราม

เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนางอนงเขียวละลิ้มอายุห้าสิบแปดปี
ที่ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลตามร่างกายศีรษะแตกมีเลือดอาบตามใบหน้า
นั่งอยู่หน้าร้านคาแคร์ติดกับโรงโม่ปูน
ถนนบางวัวสายเก่าตะบนบางวัวอำเภอบางมะกง
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีดำจอดอยู่
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปรับหลานที่โรงเรียน

ก่อนที่จะเสียหลักล้มจนได้รับบาดเจ็บ

บนทางหลวงชนบทสายบ้านช้างหมอบบ้านแนงมุด

จุดเกิดเหตุอยู่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ

ที่เกิดเหตุพบรถกระบะชนท้ายรถอีแตน
บรรทุกอ้อยมาเต็มคันจอดอยู่ไหลทาง

และมีผู้บาดเจ็บสาหัสติดภายในสองคน
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือประมาณ สิบห้า นาที

เพิ่งกลับจากไปส่งญาติที่ตำบลโคกสะอาด

เพราะเป็นช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต
จึงอยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะที่ผ่านมารถบรรทุกอ้อยบางคันติดสัญญาณไฟท้ายไม่ชัดเจน
และบางคันก็ไม่ติดสัญญาณเตือนเอาไว้